ตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวของชาวนานะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามีการนำข้าวมาตากอยู่บนถนน
ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้
เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
ชาวนาก็มีการตากข้าวอยู่บนถนนแล้วรถเนี่ยวิ่งมาตามทาง
ก็เลยหักหลบนะคะกองข้าวที่ตากอยู่แล้วปรากฏว่าไปชนกับรถอีแต๊กอีกคันหนึ่ง
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นทีนี้ในโลกโซเชียลเขามีการถกเถียงกันค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้เป็นความผิดของใคร
ชาวนาหรือเปล่าเจ้าของข้าวหรือเปล่าหรือว่าคนขับรถขับถนนเองนะคะ
ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขานำภาพนะคะเป็นภาพอุบัติเหตุที่รถแวน
บข้าวที่ตากอยู่บนถนนจนไปเกิดอุบัติเหตุชนกับรถอีแต๊กของชาวบ้าน
ก่อนที่รถคันนี้จะพุ่งไปชนเนินข้างทาง ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนาเรืองตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านที่ถูกชนเนี่ยนะก็บาดเจ็บด้วยคือมีเลือดไหลออกมาเยอะทีเดียว
แต่คาดว่าก็น่าจะปลอดภัยเพราะว่าสติยังดีตอนเกิดเหตุ
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าอย่าโทษกันไปมาเลยขอให้ปลอดภัย
คือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะคะสรุปแล้วว่าใครผิด
และทางออกเรื่องนี้ควรจะเป็นอย่างไรชาวเน็ตเองเขาแสดงความเห็นดุเดือดทีเดียว
แบ่งเป็นสองฝ่ายแบบนี้คุณผู้ชมคะ ฝ่ายหนึ่งมองว่าชาวนาเนี่ยผิด
ไม่เห็นด้วยกับการตากข้าวบนถนนโดยระบุว่าอย่าอ้างว่า
เหตุผลปีละครั้งเพราะว่าการตากข้าวบนถนนมีความผิดตามพรบทางหลวง
โทษจำคุกสูงสุดสามปีค่ะพร้อมเสนอแนะนะคะ
ว่าควรจะนำข้าวเนี่ยไปตากในลานของชุมชนเช่นลานวัดหรือว่าลานจอดรถของหน่วยงานราชการ
ส่วนอีกฝ่ายเห็นใจชาวนาค่ะ มองว่าลานวัดและที่ทางราชการจัดให้เนี่ยมีไม่เพียงพอ
เพราะว่าปลูกข้าวกันทุกบ้านเจตนาอย่าไม่ได้เจตนาหรอก
ที่จะเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้ใครเจ็บ แต่ว่าชาวนาเขาไม่มีทางเลือกนะคะ
ก็เลยจะต้องนำข้าวเนี่ยไปตากบนถนนบางส่วนมองว่าข้าวก็ตากเลนเดียว
หากรถที่ขับมาช้าหน่อยเบาได้เบาไม่ประมาทก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นความเห็นจากสองฝ่ายแต่ทีนี้ถามว่าทำไมถึงจะต้องนำข้าวเนี่ยไปตากบนถนน
ส่วนหนึ่งชาวนาเขาบอกนะคะว่าบนพื้นปูนซีเมนเนี่ยเมื่อรับความร้อนเนี่ย
ตากข้าวก็จะทำให้ข้าวแห้งเร็วขึ้นความชื้นก็ลดลงนะคะ
แต่ว่าทางออกที่ดีเนี่ยตอนนี้มีลานชุมชนมีลานวัดที่เขาเปิดพื้นที่ให้
ค่ะ อ่า อ่าลองดูค่ะ ก็จะดีหรือเปล่าหาก ไปใช้บริการตรงนั้นเนี่ยนะคะ